โครงการคนละครึ่งแล้วก็มีแม่ค้าร้านราบร้านหนึ่งนะฮะ
คือพอลูกค้ามาสั่งแล้วก็จะใช้โครงการคนละครึ่ง
ก็ต้องเปิดแอปเป๋าตังค์ส่วนแม่ค้าก็ต้องเปิดแอปถุงเงิน
ปรากฏว่าแม่ค้าก็เลยบอกว่าถ้าใช้โครงการนี้นะ
แม่ค้าขอเก็บเงินเพิ่มนะสิบบาทนะเป็นค่าเน็ต

ช่วยหารจ่ายมาสิบบาทได้ไหม

เพราะว่านักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เป็นผู้โพสต์เรื่องนี้ระบุข้อความบอกว่าเรื่องมีอยู่ว่า

ทางเราสั่งจุเนื้อจุเนื้อก็คือเนื้อสดหั่นเป็นชิ้น

แกนจ่ายคนละครึ่งก็ห้าสิบบาทถูกต้องไหม
ก็ถูกแล้วเพราะว่าลดครึ่งหนึ่งนะครับ
แต่แม่ค้ากดตั้งราคาในเครื่องเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาท
เลยต้องจ่ายไปห้าสิบห้าบาทคือจ่ายเกินไปห้าบาท
ขอคืนเงินแล้วแล้วก็จ่ายเป็นเงินสด
ถามแม่ค้าว่าทำไมทำไมต้องบวกเพิ่มไปสิบบาท
แม่ค้าตอบกลับมาว่าก็ต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยบาทนะฮะ

หนูก็ต้องจ่ายค่าเน็ตเหมือนกันนะพี่
หนูมาซื้อพี่เนี่ยหนูก็จ่ายค่าเน็ตเหมือนพี่นั่นแหละ

ที่สำคัญแม่ค้าไม่ได้ติดป้ายบอกไว้ด้วย
บอกว่าหากใช้โครงการคนละครึ่งต้องบวกเพิ่มเมนูละสิบบาท
ทีนี้แหละฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังน้องนักศึกษาสาวรายนี้
น้องบอกว่าคือไม่ติดใจนะเรื่องเงินสิบบาทเนี่ยนะ
แต่คิดว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องคุณ
มันไม่ยุติธรรมลูกค้าก็มาซื้อของก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกัน

อีกอย่างนะป้ายหน้าร้านก็ไม่ได้แสดง
ไม่ได้เขียนอะไรเลยไม่ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบเลย
ว่าต้องบวกเพิ่มหากจ่ายตามโครงการคนละครึ่ง
คือบางที่นะสมมุติถ้าจะจ่ายสมมุติบัตรเครดิตต้องมีชาร์จ

ต้องบอกล่วงหน้าไม่ใช่แบบจะพุ่งมิดมาเก็บแบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งป้ายราคาไม่มีการแจ้งบอกว่าขอเพิ่มสิบบาท
หรือขอเพิ่มเป็นสัดส่วนร้อยละเท่าไหร่ของราคาสินค้าอีกนะฮะ
มันก็เลยไม่ชัดเจนนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องไปพูดคุยกับทางด้านของแม่ค้าด้วย
แม่ค้าก็คือนางเยาวเรศรัตนพรอายุสี่สิบหกปี
เป็นแม่ค้าเร่ที่ใช้รถพ่วงข้างตระเวนขาย
ไม่มีหน้าร้านนะเธอก็ตระเวนขายด้วยรถพ่วงข้างนี้ฮะ

เธอบอกว่าแต่ก่อนเธอก็อยู่บ้านเช่านะฮะ ให้ ใช้ ไวไฟ
คือที่บ้านเช่าเนี่ยมีไวไฟให้ใช้ใช่ไหม
แต่เมื่อออกมาขายของนอกบ้านอ้าว ตัวร้านเนี่ยฮะตัว รถเร่เนี่ย
ไม่ได้ติดอินเตอร์เน็ตอะไรไว้ไม่เหมือนที่บ้านเช่านี่
แล้วก็ทีนี้ก็ยังไงล่ะพอออกมาข้างนอกแบบนี้
เราก็ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตในมือถือ
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นคงต้องคิดตังค์จากลูกค้าแล้วล่ะ
ตอนที่ลูกค้าถามว่าเอาถ้าจ่ายเงินสดจะคืนเงินให้ไหมล่ะ
หมายถึงว่าถ้าลูกค้าเขาเปลี่ยนจากการจ่ายโครงการคนละครึ่ง
มาจ่ายเงินสดห้าสิบบาทร้อยบาทเต็มจะคืนให้ไหม
บาทที่เอาไปเนี่ย แม่ค้ารายนี้ก็บอกว่า
ก็ไม่รู้จะคืนให้น้องเขายังไงเหมือนกัน เอ๊ะมันยังไงดีล่ะ
ตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันนะครับทีนี้พอพูดคุยกันไม่รู้เรื่องตอนนั้น
น้องเขาก็เลยไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดเขาก็จ่ายเป็นโครงการคนละครึ่งเหมือนเดิม
อีกอย่างก็เลยลืมเหมือนกัน ไม่ได้คืนเงินให้น้องเขาไปสิบบาท
หลังจากที่คุยกันแล้วนะฮะ ความจริงแล้วแม่ค้าคนนี้บอกว่า
ก็อยากจะขึ้นราคาอาหารนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นป้ายไว้
รับว่าครั้งนี้ทำผิดไปนะครับอยากจะขอโทษลูกค้าทุกคน
และถ้าหากถูกตัดสิทธิ์ออกจากโครงการคนละครึ่ง
ส่งผลกระทบต่อแม่ค้าแน่นอนแม่ค้าบอกแบบนี้

เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาซื้อของร้านเราเยอะ
แต่ถ้าถูกตัดสิทธิ์เนี่ย เราก็คงลำบากแต่ก็แล้วแต่
กระทบยอดขายแต่ก็แล้วแต่หน่วยงานนะ
ทีนี้ครับหน่วยงานเขาจำเป็นไงคุณ
จำเป็นนะฮะที่ต้องปรับเงินแม่ค้ารายนี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับคือทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ก็คือนายชาญยุทธ์วันดีพาณิชย์จังหวัดเนี่ยนะฮะ
ก็ได้เรียกแม่ค้าคนนี้นะครับเข้ามาทำความเข้าใจพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็จะทำการเปรียบเทียบปรับฐานจำหน่ายสินค้าเกินราคาป้ายที่ติดแสดงไว้
ซึ่งกรณีของแม่ค้ารายนี้ก็เป็นรถเร่แผงลอย
จะมีอัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
เรื่องต้นนะครับก็ต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับแม่ค้ารายนี้ก่อน
แม่ค้าก็ยินดีที่จะให้ปัดนะคุณ
ยินดีที่จะจ่ายค่าปรับนะฮะ
คุณดูสิคิดดูได้ค่าเน็ตมาสิบบาทต้องเสียค่าปรับพันหนึ่งนะฮะ

ส่วนการถอนหรือการยกเลิกร้านค้าร้านนี้ออกจากโครงการคนละครึ่งเนี่ย

ตอนนี้ทางพาณิชย์จังหวัดบอกว่าจะต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับแม่ค้ารายนี้
ถามว่าต้องถอนไหม อาจจะต้องถอนนะ แต่ตัวแม่ค้าเองจะต้องไปขอถอนตัวเองออกจากโครงการกับธนาคารกรุงไทยเขาซะ
พร้อมกับทำบันทึกแนบท้ายแจ้งไปยังธนาคารให้ทราบถึงสาเหตุที่ต้องถอนตัวออกจากโครงการด้วย
ทีนี้พาณิชย์จังหวัดอุบลเขาก็บอกว่าขอประชาสัมพันธ์ถึงร้านค้าที่ยังไม่ได้ทำความผิด
เหมือนกับกรณีแม่ค้ารายนี้ขอให้ระมัดระวังการกระทำความผิดเพราะนอกจากจะถูกถอดออกจากโครงการ
ทำให้ท่านสูญเสียประโยชน์จากการเข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐที่กำลังทยอยจะออกมากระตุ้นการจับจ่ายของประชาชน
ในอนาคตมันอาจจะมีโครงการที่ท่านเนี่ยถ้าทำดีท่านก็ร่วมต่อได้เลยโดยอัตโนมัติอะไรก็ว่าไปนะฮะ
และหากเป็นร้านค้าจะมีอัตราโทษที่หนักกว่าหาบเล่แผงลอยด้วย
อย่างแม่ค้าลายนี้ยังถือว่าเป็นหาบเร่แผงลอยปรับ หนึ่งพัน บาทใช่ไหม
ถ้าเป็นร้านค้าปรับอะไรก็ต้องว่ากันไป
ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จะสุ่มตรวจจับผู้ฝ่าฝืนอยู่ตลอดเวลา
อันนี้เป็นคำเตือนจากทางพาณิชย์จังหวัดอุบลนะครับ
แต่ว่ามาตรการมันก็เหมือนกับทุกจังหวัดแล้ว
ณิชย์จังหวัดเขาใช้มาตรการเดียวกันในการดูแลตรงนี้นะฮะ